แต่มันเป็นอุบัติเหตุที่แปลกมากเพราะว่าเป็นอุบัติเหตุที่รถชนรถแปลกยังไง
เป็นรถคันเดียวกันชนรถตัวเอง
แล้วเขาไปชนรถ เออมันชนรถตัวเองได้ยังไงใช่ไหมคะ
ไปดูความแปลกของอุบัติเหตุนี้กันหน่อยนะคะ
คืออุบัติเหตุนี้มันเป็นคลิปที่ถ่ายไว้ได้โดยกล้องหน้ารถคันหนึ่ง
เนี่ยค่ะรถพ่วงคันนี้เลย วิ่งมาด้วยความเร็วแล้วอยู่เลนขวาแล้วเป็นยังไงคะอ๋อโอ้ โห
คือมันแบบเบรกกระทันหัน แล้วเลยปัดมา ชน นี่ไงหน้ารถตัวเองชนท้ายรถตัวเองเนี่ย โอ๊ ยอา อ๋อ คือ
มันก็เลยเป็นเหตุรถชนรถตัวเองเนี่ยนะคะคือเขาเนี่ยขับเร็วนั่นแหละ
เรื่องของเรื่องแล้วปรากฏว่าพอขับเร็วมากจะไปชนท้ายกระบะคันหน้า
เขาก็เลยเบรกพอแตะเบรกเท่านั้นแหละมันเสียหลักแล้วก็เลยหมุนแบบนี้ค่ะ
โอ้โห อืม เป็นงูกินหางเลยนะคะ เพจชื่อควายเอ้ยนำคลิปนี้มาโพสต์โดยไม่ได้ให้รายละเอียดว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่
รู้แค่ว่าเป็นถนนวิภาวดีรังสิตช่วงสนามบินดอนเมืองค่ะ แคปชั่นสั้นๆของคลิปนี้ก็บอกว่า
ยอมใจพี่ขับสิบล้อครับประคองรถไม่ให้โดนคันหน้าเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเยี่ยมครับผมนะคะ
แต่ชาวเน็ตเขาก็ไม่ได้ชื่นชมหรอกคลิปนี้เพราะเขามองว่าคือรถพ่วงคันนี้ขับเร็วเกินไป
แล้วไปขับจี้ท้ายคันหน้า แล้วเนี่ยค่ะมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้นะคะ ใช่
เขาบอกว่าการที่วิ่งรูดขวาไปแบบนี้ด้วยความเร็วแล้วเป็นรถใหญ่ค่ะ
มันเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากและเคสนี้ยังนับว่าโชคดีเพราะว่าไม่ไปชนคันอื่น
ก็เสียหายแค่รถตัวเองอะนะคะอะอีกเรื่องหนึ่งอยู่บนท้องถนนเหมือนกัน
เป็นเรื่องหัวร้อนบนถนนอ้าวหนุ่มคนนึงโพสต์คลิปประจานรถกระบะอันทภาณค่ะ
เขาใช้คำนี้นะเขาบอกขับขวางเลนขวาสุดไม่หลบ
ไม่ให้แซงแถมเบรกแบบกวนชวนให้ทะเลาะชนท้ายนะคะ
ดูคลิปนี้กันหน่อยเนี่ยนะคะ จี้ปาดซ้ายปาดขวาเพราะนี่มาขับช้า

ข้างหน้าไม่มีรถเลยดูดู ดูข้างหน้าไม่มีรถเลยดู ไม่มีรถเลยนะคะ พี่มีรถ ดูขับรถดู ขับรถ ขับรถครับ พี่ ปล่อยไหม

โอ้โหเป็นไง มัน เนี่ย จริงๆอุบัติเหตุ หรือความ ขัดแย้ง กันบนถนน มักจะเกิดกันแบบนี้แหละจี้ปาด ซ้าย ปาดขวาพอดีมาขับช้าเหยียบเบรกบ้างอะไรบ้าง
บีบแต่ใส่กันไม่พอใจทีนี้ก็จะกลายเป็นอุบัติเหตุตามมานะคะ
แล้วพออีกฝ่ายบางทีเขาได้ยินเสียงแตรแบบนี้เขาจะรู้สึกว่ามันก็ยิ่ง หัวร้อนใช่ ค่ะ
แต่จะเห็นว่าคนที่นั่งข้างเนี่ยได้ยินเสียงเขาผู้หญิงตลอด
เขาจะคอยห้ามอย่าพี่อย่าปล่อยเขาไปอะไรแบบนี้นะคะ อย่า
ก็มีแคปชั่นเขียนเอาไว้สำหรับคลิปนี้ว่าเฮียขับรถจริง
เพราะชายที่ขับรถคันหลังนำคลิปนี้ไปโพสต์นะคะในเพจเฮียขับรถ
แล้วก็ให้ข้อมูลว่าไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมาก่อนนะ
ขับเลนขวามาปกติประมาณร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
จู่รถกระบะคันนี้ขับมาจี้ท้ายให้หลบต้องรอจังหวะสักพักจึงหลบให้ได้
แต่พอหลบแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิป
ขับปาดขวางพยายามเบรกให้ชนหลายครั้ง
ชาวเน็ตเขาก็มองค่ะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของการแช่ขวา
แล้วก็ขวางกันเนี่ยแหละแล้วก็เป็นการเอาคืนกันนั่นแหละ
บางคนก็เลยแนะนำว่าส่งคลิปให้ขนส่งหรือตำรวจสามารถดำเนินคดี

ตามกฎจราจรมันขับแช่ไม่ได้อยู่แล้ว
เอาไว้สำหรับแซงแซงเสร็จก็รีบหลบซ้ายนะคะ

เรื่องของคนหัวร้อนเนี่ยเราอ่านให้ฟังตลอดเวลาเลย

บางทีได้ยินเสียงแตรเนี่ยก็อย่าไปหวั่นไหวกับมันมาก